เรื่องของคดีหวยสามสิบล้านกันก่อนนะครับศาลจังหวัดกาญจนบุรีครับ
จำหน่ายคดีชั่วคราวที่ทางด้านของหมวดจรูนฟ้องครูปีชาเจ๊บ้าบินและเจ๊พัด
ในข้อหารร่วมกันเบิกความเท็จโดยให้รอคดีหลักก่อนนะครับ
นายสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายความพร้อมร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลและครอบครัว
เดินทางไปที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรี
เนื่องจากมีนัดไต่สวนมูลฟ้องคดีที่หมวดจรูนฟ้องครูปีชาเจ๊บ้าบินแล้วก็เจ๊พัด
ในข้อหารร่วมกันเบิกความเท็จกรณีที่ทั้งสามคนเคยเบิกความชั้นไต่สวนฉุกเฉิน
ในคดีแพ่งขออายัดเงินรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล สามสิบ ล้านบาท
ขณะที่นายสุชพงศ์บุญเสริมทนายความของเจ๊บ้าบิน
ก็เดินทางมาพร้อมกับทนายความของเจ๊พัด
ส่วนตัวไม่ได้เชื่อมั่นความบริสุทธิ์ของเจ๊บ้าบิน

แต่ก็ยังไม่สามารถเปิดเผยกับสื่อมวลชนได้ว่าหลักฐานนั้นเป็นอะไร
ให้ต่อสู้ในชั้นศาลเสร็จสิ้นซะก่อนนะครับ

ครูปีชาตั้งใครเป็นตัวแทนหรือเปล่านะครับ
จากนั้นทั้งหมดเองก็ขึ้นไปที่ห้องพิจารณาคดี

คดีนี้สารสั่งจำหน่ายคดีชั่วคราว
รอฟังผลจากคดีที่ครูปีชายื่นฟ้องหมวดจรูน
ซึ่งสารเริ่มไต่สวนมูลฟ้องไปแล้ววันที่สี่มิถุนายนที่ผ่านมา

ส่วนทนายฟาร์มทนายความของครูปีชาในวันนี้ก็ไม่ได้มาที่ศาล
แต่ก็มอบฉันทะให้เสมียนทนายความเป็นตัวแทนไปยื่นคำร้อง
เลื่อนคดีแต่สารก็สั่งจำหน่ายคดีชั่วคราวไปก่อนนะครับ